ผมบอกเลยนะว่าเมนูนี้เนี่ย
ผมคนหนึ่งแล้วล่ะไม่เคยทานที่ไหนมาก่อน
แต่ได้เจอกับที่ร้านแห่งนี้

เพราะว่า เขาเอาสุดยอดสองเมนูเด็ดมาฟีเจอร์ลิ่งกัน

ผัดไทยกับผัดกะเพรา
ร้านนี้เลยครับผัดไทยบุรีกะเพราหอม

บุกไปพิสูจน์ความอร่อยกันเลยในช่วงของตลอดกิน

โอ้โห กำลังดูเลย ว่าวันนี้จะมีโชคกับเขาไหม

ก็คือความอร่อยของช่วงตลอดกิน

บอกเลยเดินทางจากกรุงเทพไปที่จังหวัดลบบุรี
ก็ใช้เวลาสักประมาณชั่วโมงครึ่ง

ซื้อนะ พอดีรถทีมงานเต็มขอใส่ไปด้วยครับผม

วันนี้รู้สึกดีจริงเลยนะ
ขับรถไปด้วยมีเพื่อนร่วมทางไปด้วย

ขับรถไกลอย่างนี้เมื่อยไหมครับผม?
ขับไกลแค่ไหนก็ไม่เมื่อยครับ
เนี่ยเหมาะกับการขับใช้งานในเมือง
โดยเฉพาะเมืองใหญ่ที่มีสภาพการจราจรติดขัด
เพราะไม่ต้องคอยมานั่งใช้เท้าซ้าย

และยิ่งถ้าตอนรถติดอยู่บนสะพาน
ไม่ต้องกลัวเรื่องรถไหลเลยล่ะครับ
เดินทางมาถึงที่จังหวัดลบบุรีแล้ว

ชาวลบบุรีบอกผมมาว่า

แสดงว่าคุณมาไม่ถึงที่จังหวัดลบบุรี

แต่โดดเด่นไม่สู้เจ้าของร้าน

เพราะฉะนั้นอย่ารอช้ารีบเข้าไปเลยดีกว่าครับ
สวัสดีค่ะร้าน ผัดไทยบุรีกะเพรา หอมโอ้ ยสวัสดี ครับ

โดดเด่นเป็นสง่ามองประมาณร้อยกิโลเมตรก็ยังเห็น

มันวิกผมปะโถเอ้ย
คือผมชอบอย่างหนึ่งคือร้านเนี่ยตกแต่งสวยงามมาก

แล้วที่ชอบที่สุดเลย
เจ้าของร้านผมชอบจริง
มันเป็นเฉพาะที่ว่าเรามาถ่ายทำวันนี้หรือเปล่า
ไม่ใช่ค่ะแต่งอย่างนี้ทุกวันค่ะ

ใช่แล้วค่ะคือจริงเราชอบแต่งหญิง

เราก็ต้องเหมือนแบบแต่งองค์ทรงเครื่อง
เรามีความสุขเราก็ทำกับข้าวอร่อยให้ลูกค้าทานค่ะ

ใช่ พอเรามีความสุขเราก็จะทำอาหารออกมาได้อย่างมีความสุข
คุณแชมป์ครับบอกผมหน่อยได้ไหม

เรียกได้ว่าเป็นเอกลักษณ์ที่ทุกโต๊ะต้องมี
นี่เลยค่ะผัดไทยบุรีกะเพราหอมค่ะ
แล้วเห็นบอกว่าอีกหนึ่งเมนูก็น่าสนใจก็คือ
คือยำสายบัวมหาสมุทรค่ะ
นี่ครับฝีมือของคุณแชมป์เจ้าของร้านวันนี้
อย่างแรกนะผัดไทยบุรีกระเพราหอม
หอยตัวเบลอเทอร์เลยครับ
แล้วที่สำคัญแหวกให้ดูกันเลย
โอ้โหเดี๋ยวลองทานดูนะครับว่ารสชาติเป็นอย่างไร
อย่างแรกเส้นจันทร์มันเหนียวนุ่มพอดีเลยนะ
แล้วผัดกับตัวน้ำซอสผัดไทยสูตรพิเศษของเขา
ที่เขาบอกว่ามีพริกเผาที่คั่วเอง
แล้วห่อไข่ราดด้วยตัวผัดกระเพรา
จานนี้ผมบอกเลยว่าคุ้มค่ามากเพราะราคาเพียงแค่หนึ่งร้อยยี่สิบบาท
จานต่อไป ยำสายบัวมหาสมุทรโอ้โหเรียกได้ว่ายกมาทั้งทะเล
มีปูมีหอยมีกุ้งปลาแซลมอน เฮ้ยหอยแมงภู่ อืม อืม ปูเป็น
อร่อยจริงเลยครับแซ่บนัวแซ่บนัวคุณเข้าใจไหม
เปรี้ยวเผ็ด มีความเค็มหอมของตัวน้ำปลาร้า
แล้วที่สำคัญราคาไม่แพงกับจานใหญ่อย่างนี้๑เก้าสิบบาท
คุณแชมป์ครับอันนี้พูดจากใจนะอร่อยมาก
อะไรที่ทำให้ลูกค้าติดอกติดใจจริงกับร้านอาหารร้านเรา
อย่างวัตถุดิบบริการสำคัญสุดครับ
แล้วก็ความสะอาดเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นโควิด
เราก็ต้องเหมือนแบบป้องกันทุกช่องทาง
มีโอกาสก็ลองมาทานกันดูนะครับสำหรับร้านอาหารร้านนี้นะครับชื่อว่าร้าน ผัดไทยบุรีกะเพราหอม
จ้า ร้านผัดไทยบุรีหาไม่ยากครับ ขับรถมาจากกรุงเทพเมื่อเข้าสู่ตัวเมืองลพบุรี ให้ขับมาทางสถานีรถไฟลพบุรี จุดสังเกตง่ายๆ อีกอย่างก็คือ ร้านผัดไทยบุรีกับเพราหอมจะอยู่
ติดถนนและอยู่ตรงข้ามประตูชัยบุรีครับ ตลอดกินมากินถึงที่นี่แล้วต้องบอกว่าอร่อยจริงเลยนะจ๊ะ
และที่สำคัญเมื่ออร่อยถูกใจ
เราก็มอบผ้ากันเปื้อนไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง เอช ดี ให้กับคุณแชมป์เอาไว้เป็นที่ระลึกเลยนะครับ

ตลอดกินมาชิมถึงที่นี่แล้วต้องบอกเลยว่าร้านผัดไทยบุรีกะเพราหอมอร่อยจริงเด็ดมาก
สัปดาห์หน้านะครับผมและรถคู่ใจของผมคันนี้จะพาคุณผู้ชมไปอิ่มอร่อยเด็ดที่ร้านไหน
ติดตามกันด้วยนะบอกเลยว่าเด็ดทุกร้าน
โอ้โหคุณชนะแต่ละเมนูเออแต่แปลกจริงไม่เคยทานผัดไทยกับผัดกะเพรารวมกัน

อยู่ในจานกันเดียวได้แต่ เมนูยำตะกี้น่ากินมาก
ยำนี่ยังเผ็ดแต่ว่าอร่อยแล้วจะบอกให้เลยนะว่านอกเหนือจากอาหารเมนูที่ได้เห็นไปแล้วเนี่ย
พวกขนมคงขนมเค้ก เขาก็ มีให้ได้ทานด้วยเหมือนกัน ก็ มี ค่ะอ่า
ก็ทานแบบแก้เผ็ดกันไปอะไรถูกใจมากสาวชอบ